คลิปนี้ล้านกว่าวิวค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เอามาเตือนภัยกันด้วย
เดี๋ยวให้ดูนะผู้หญิงคนนี้เนี่ยเข้าไปในร้านคุณผู้ชม
นึกถึงเครื่องที่มันเก็บเงินเครื่องคิดเงินออกใช่ไหม คิดออกฮะ
มันจะมีแบบกุญแจล็อกหรือมันจะมีรหัสผ่านใช่ไหม
ผู้หญิงคนนี้เขาใช้เวลาก่อเหตุนาทีเดียวเท่านั้นค่ะ
โอ้โหเป็นไงหน้าก็ชัดทรงผมก็เด่น ครับ
หัวขโมยรุ่นใหม่เปิดหน้าเลย ใช่เปิดหน้าเลย
แล้วมาตรงเครื่องคิดตังค์เครื่องเก็บตังค์ตรงนี้
แล้วปกติมันน่าจะมีกุญแจเสียบไหมหรือว่า มันจะต้อง คีย์แบบสแกนบาร์โค้ดอะไร เออใช่เนาะ
ก่อนเครื่องมันถึงจะเด้งออกมาหรือเปล่า
แต่เนี่ยค่ะผู้หญิงคนนี้ท้ายที่สุดเธอเปิดเครื่องได้แล้วเธอเอาตังค์ในนั้นไปได้

ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์เตือนภัยแล้วคิดดูสิตอนที่ลงมือ
เป็นเวลาที่ปิดร้านได้สักสิบนาทีเจ้าของร้านบอกนะเจ้าของร้านก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์
บอกว่าใครที่ดูคลิปแล้วแล้วจำหน้าผู้หญิงคนนี้ได้ช่วยแจ้งหน่อยเถอะ
ให้ห้าพันเลย ใช่ถ้าเกิดว่าแจ้งแล้วนำไปสู่การจับกุมได้ มีรางวัลนำจับ
คนเข้ามาดูเป็นล้านวิวอะค่ะก็เห็นใจเจ้าของร้าน
รวมถึงถามด้วยว่าเอ๊ะเครื่องแบบนี้เครื่องคิดตังค์แบบนี้ปกติมันจะต้องใส่รหัส
ว่ามีกุญแจเปิดไหมทำไมคนร้ายถึงเปิดไปได้
เจ้าของคลิปก็เลยมาตอบว่าเครื่องนี้ใช้กุญแจ
ไม่แน่ใจว่าเสียบกุญแจคาไว้หรือเขาใช้กุญแจผีที่แบบไขได้กับทุกเครื่อง
เอามาขายแบบนี้หรือเปล่า เนี่ยคนมาบอกว่าเห็นเยอะเลยเอ้ย
สงสัย เยอะเลยถามเจ้าของว่าเอ๊ะทำไมเขาเปิดได้วะ ใช่ ใช่
แล้วนอกจากสงสัยเรื่องเปิดเครื่องแล้วนะคุณบุ๊คคือมีคนไปคอมเมนต์ด้วยบอกว่า
ผู้หญิงคนนี้เหรอคุ้นมากเลยอะเพราะว่าก็เคยก่อเหตุขโมยเงินเหมือนกัน
เหมือนเคยเห็นที่ไหนก็ไม่รู้มีคนมาคอมเมนต์แบบนี้
นี่แหละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่มีเบาะแสก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะคะ
คนมาโพสต์ก็ให้พิกัดไว้นะเพราะว่าเกิดขึ้นที่ห้างดังย่านพระรามเก้านะนะครับ